เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารเก่าของสายการบินแอร์อินเดียนะคะตกกระแทกพื้นระหว่างการขนส่งค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เครื่องบินโดยสารแบบ Airbus รุ่น เอ สามสองศูนย์ ของสายการบินแอร์อินเดียประสบอุบัติเหตุตกกระแทกพื้นจากความสูง ยี่สิบ เมตร
ภายในท่าอากาศยานในเมืองไฮเดไฮเดออาราบัตของ อินเดียนะคะเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของเช้าเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
หลังจากที่เครนยักษ์ที่บรรทุกอากาศยานลำนี้ไม่สามารถรับน้ำหนักเครื่องได้
จนทำให้เครื่องบินตกลงสู่พื้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ที่ต่างก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างอลหม่าน อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ